เป็นคลิปของคุณยาย นั่งดมยาดมด้วยอาการค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนล้า
หลังจากที่คุณยายเข้าป่าไปเก็บเห็ดออกมา
เพราะได้รับออเดอร์ทางออนไลน์ว่าต้องการให้คุณยายเก็บเห็ดมาขายสิบกิโลกรัม
แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้ที่ทำเอาเราเห็นอกเห็นใจคุณยายเหลือเกิน
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย
ไปกับใบตอง ฉันเกลียดฤดูฝนที่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
มาครั้งใดฉันต้องร้องไห้เพราะเธอทุกทีสายฝนที่ร่นพรำมันยิ่งตอกย้ำให้เจ็บอย่างนี้
ย้อนภาพเก่าๆเรื่องราวดีๆที่เราเคยมีมันวนกลับมา
สุดท้ายก็ได้แต่หวังว่าเธอจะยังคิดถึงฉันบ้าง
เวลาฝนตกฟ้าร้องเสียงดังฉันก็ยังอยากมีเธอข้างๆฉันเกลียด

คุณยายเป็นอะไรทำไมนั่งอ่อนล้าหมดแรงขนาดนี้นะคะ
คุณยายเนี่ยคือดมยาดมด้วยอาการอ่อนแรงหลังจากที่เข้าไปเก็บเห็ดตาโลนในป่า
คือคุณยายได้รับออเดอร์ทางออนไลน์ค่ะว่าอยากได้เห็ดสิบกิโลกรัม

คุณยายก็เข้าป่าไปเก็บเห็ดเลย
หลังจากนั้นลูกค้ายกเลิกออเดอร์

ทั้งที่ยายเนี่ยโอ้โหไปเก็บเห็ดมาแล้วอะนะ

ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเลยค่ะแล้วเจ้าของคลิปคนที่โพสต์คลิปนี้เขาก็ระบุบอกว่ายายโดนเทเห็ดไปสิบโลอะ

สั่งแล้วไม่รับผิดชอบ

แล้วก็ไปเก็บมาใหม่อีกด้วยนะไปเก็บมาสดเข้าป่าไปหาเห็ดเลยอะ
พร้อมกับติดแฮสแท็กไว้ว่าสาวอุบลแล้วก็แฮสแท็กขายเห็ด
แต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะเห็ดตาโล่แบบนี้

โอ้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ย บอกงี้ว่าหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ออกไปอะมีคนเข้ามาสั่งออเดอร์คุณยายอะเยอะมาก

ว่าด้วยความว่าเห็นอกเห็นใจคุณยายเนาะอุตส่าห์เก็บเห็ดมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้แต่สุดท้ายโดนเทอะ
ใช้คำว่ามาสั่งออเดอร์แล้วเราไม่จ่ายตังค์ไม่ซื้อแล้วหายไป

คนก็เลยเห็นใจว่าคุณยายอุตส่าห์เข้าไปเก็บเห็ด คนก็ใจดีค่ะ เก็บซื้อเห็ด
ของคุณยายกันไปสั่งกันไปคุณยายบอก
ที่น่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากมากนะลูกที่หลังจากน้องพลอยลง ติ๊กต็อก ลงไปน่ะเพียงสิบยี่สิบนาทีเห็ดสิบโลยายก็ขายหมดใน ติ๊กต็อก เขาก็สั่งเข้ามาเรื่อยๆ
ขอบบุญขอบคุณนะลูกนะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญเจริญเดินทางแค้วคาดปลอดภัยที่ช่วยเหลือยายซื้อเหตุ
เดินทางแค้วคาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ
ร่ำร่ำรวยรวยเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
ยายขอบคุณมากยายดีใจยายอยากจะร้องไห้นะ
โอ้ยคุณยาย สาธุยายเอ้

นี่ลักษณะคือเขาบอกว่าเห็ดตาโล่เนี่ยมันจะเป็นเห็ดก้อนกลม
แล้วมีเมือกใสเป็นเหมือนเจลาติน
ผิวเคลือบอยู่บนผิวเห็ดอีกทีนึงใช่ไหม
แล้วมันจะอยู่กันเหมือนเป็นกลุ่มอะ
เติบโตเดี่ยวหรือว่าอยู่เป็นกลุ่มก็มีเหมือนกัน
ก็จะพบตามขอนไม้หรือว่าที่ที่มีดินทับถมกันเนี่ยนะคะ
นี่แหละแล้วช่วงที่มีฝนตกชุกแบบนี้
คนเขาก็จะไปเก็บเห็ดตาโล่มารับประทานกัน
ก็มีทานแบบสดก็มีอย่างเช่นเขาเรียกกันว่าก้อยเห็ดตาโล

ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาออกเสียงสำเนียงภาษาอีสานยังไง
แต่ว่าฝากเรื่องนี้หน่อยละกันเห็นใจคุณยายมาก
เห็ดน่ะไม่ได้หากันง่ายนะดิฉันเคยไปถ่ายสกรูปใช่ไหม
เข้าไปเก็บเห็ดกับชาวบ้านมันยากนะคุณมันต้องบุกป่าฝาดงเข้าไปนะคะ
แล้วกว่าจะได้กว่าจะเจอกว่าจะขุดกว่าจะเก็บออกมาเนี่ย
ไม่น่ารักเลยนะมาออเดอร์แล้วก็หายตัวไปแบบนี้
อย่าทำแบบนี้เลยคนเขาค้าขายแบบสุจริตนะคะ